มากัดให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว
โอ้โหมาเจอกับเราสองคนแบบนี้นะครับแน่นอนฮะ

เรื่องราวสาระมาฝากเตือนกันก็มากมายเยอะแยะ
ถูกต้องคุณผู้ชมอยากจะฟังเรื่องอะไรร่วมพูดคุยกับเราด้วยเหมือนกันนะคะ
เป็นเพื่อนกับไทยรัฐแล้วคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาฟรี

เล่าหมดทุกเรื่องยกเว้นเรื่องส่วนตัวนะครับ

เราเจอกันจันทร์ถึงศุกร์ประมาณบ่ายสามโมงครึ่งแบบนี้แหละค่ะ
ครับส่วนวันนี้นะครับเรื่องราวของเรามันเยอะนะฮะ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าว เด็ด สบัด ข่าว เด็ด
โอ้โหที่จังหวัดตราดครับเกิดเหตุการณ์แปลกขึ้นเมื่อนางรำ
ขึ้นมารำอยู่ดีก็ถูกแฝงร่างแบบนี้ครับ
ส่วนที่จังหวัดนครปฐมต้องถึงหมอปลาอีกแล้ว
เมื่อสาวร้องไห้ขอให้หมอปลามาช่วยหลังถูกพระหื่นหลอกแก้คุณสัย
เหตุการณ์ระทึกบนท้องถนนครับคุณผู้ชม
รถคันนี้โอ้โหบดขยี้เรียกได้ว่ายางแตกยังจะไปต่อ
ว่าแต่จะไปต่อจนถึงไหนเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

ความไลน์มาเนี่ยเยอะเลยนะครับทักทายเราก็มี
แล้วก็บอกให้เราเนี่ยเล่าถึงเรื่องราวที่แบบว่าเป็นเรื่องความเชื่อ

โอ้โหแล้วเราก็มีเยอะเหมือนกันเอาเรื่องไหนก่อนดี
งั้นเล่าเรื่องนี้เลยนะครับไปดูเรื่องที่ว่ามีสาว
สาวคนหนึ่งมารำแก้บนนี่ลักษณะแบบนี้
ลำไปอย่างเดียวไม่พออยู่เกิดอาการแปลกครับ
เหมือนกับว่าถูกแฝงร่าง
โอ้โหนี่ไงครับ
ดูจากหน้าแล้วน่ากลัวเหมือนกันนะคะ

คุณผู้ชมครับที่บริเวณอาสมพ่อปู่ฤษีนารอดนะครับ
ในพื้นที่บ้านมะอึกแร็ดตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่

ที่เนี่ยชาวบ้านเขาก็แวะเวียนไปขอโชคลาภกันเยอะ
จากรูปปั้นพญานาคพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมา
ก็มากันตามปกตินั่นแหละครับคุณชิสา
ใช่แล้วค่ะก็มีนักธุรกิจค้าเพชรพลอย
จากจังหวัดตราดและจังหวัดจันทบุรีมากันด้วย
แต่งชุดสวยจัดเต็มมาเลยค่ะคุณผู้ชม
มาเพื่อแก้บนเป็นการรำแก้บนถวายพ่อปู่แม่ย่า
หลังจากที่โชคดีอ่าเป็นคนดวงเฮงถูกรางวัลลอตเตอรี่ไป
เมื่องวดที่ผ่านมารับทรัพย์ไปครึ่งล้านนะคุณผู้ชม
ครึ่งล้านก็เอาล่ะห้าแสนได้อะ

ในระหว่างที่ร่ายรำนะฮะเนี่ยสองสาวเนี่ยนะครับจู่ครับ
เกิดอาการอย่างนี้ครับโอ้โหดี
ถ้าเป็นหมอปลาโอ้ผมแย่ผมแย่แต่ถ้าเป็นสองสาวนี่ก็คงแบบประมาณว่า
หนูแย่หนูแย่ยืนยืนไม่ไหวแล้วหนูจะล้มหนูจะล้ม
อาการเป็นแบบนั้นครับนั่นก็ทำให้อาจารย์ดวงพรปิ่นฟ้า
หมอดูหน้าสวยนักเปิดดวง
ต้องมาช่วยมาช่วยเหลือครับสวดมนต์ปัดเป่ากุ้งกิ้ง
อย่างนี้จน สุดท้ายก็ทำพิธีได้สำเร็จครับ ค่ะ
โอ้โหเป็นเรื่องที่
ทั้งหมดทั้งมวลให้ดูเนี่ยเป็นเรื่องราวของความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
ดูแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่เกินที่จะคาดเดา
ถ้าไม่ระวังมันจะเกิดเหตุแบบนี้แหละค่ะ

โอ้โหคุณชนะคุณผู้ชม

เพราะว่าภาพที่เราเห็นเนี่ย
คือภาพจากกล้องหน้ารถคันที่เป็นหนึ่งในคันที่เกิดอุบัติเหตุด้วย

ก็ขับมาอยู่ดีขับไปเพลินดูเหมือนจะไม่มีอะไร
แต่คุณผู้ชมสังเกตนะว่า
จะเห็นว่ามีมอเตอร์ไซคันหนึ่งมาจากฝั่งขวามือ

แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะไปชนกับรถเก๋ง

โอ้โหชนกันแบบสามเด้งเลยนะ

ผมเข้าใจนะว่าอาจจะมองทางแล้ว
แต่ด้วยความที่ว่ารถเก๋งคันที่สวนทางมามันเป็นทางโค้ง
แล้วมาด้วยความเร็วระดับหนึ่งมอไซค์เนี่ยอาจจะไม่ทันเห็นในช่วงที่ออกมา
จังหวะนั้นครับก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ฝากเตือนภัยกันนะครับ
ไม่รู้แยกนี้มีสัญญาณไฟจราจรไหมยังไงก็ต้องระมัดระวังกันด้วย
ขอบคุณคลิปนี้จากเพจเฮียขับรถด้วยค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพักกันอีกแป๊บเดียว

กลับมาในเบรกนี้นะครับคุณผู้ชมต้องติดตามข่าวนี้เลย
เพราะอะไรรู้ไหมทุกช่องทุกสถานีเขานำเสนอ
ข่าวนี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้ดูเดี๋ยวจะคุยกับชาวบ้านชาวช่องเขาไม่รู้เรื่อง
และที่สำคัญมันเป็นเรื่องที่รับไม่ได้จริงคุณ
จริงครับคือมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปร้องเรียนว่าถูกพระเนี่ยทำพิธีบางสิ่งบางอย่างนะครับ
ลักษณะมันช่างวิตฐานจริง

โอ้โหงานนี้หมอปลาเลยต้องบุกไปถึงที่บุกไปจับแบบคาหนังคาเขาเลยครับ
มาเอาน้ำใส่ในบ้านก่อน เขาย้ายรถน้ำมนต์ ทำไมรดน้ำมนต์ในเนี้ยครับ
คุณผู้ชมดูสิครับค่ะจับได้คาหนังคาเขาเลยนี่นี่คุณติของเรานะช่องสามสิบสอง
คุณตินักข่าวสัมภเวษีกำลังวิ่งตามไปเลยส่วนที่วิ่งข้างหน้านะแฟนหมอปลาเขา
ไปกันทั้งคณะแหละค่ะ คุณพระ คุณพระ เขาวิ่งไปเนี่ยนะครับเพื่อไปหยุดยั้งพิธีกรรมที่ว่าสุดจะวิตฐาน
ก็คือยังไงอะผู้ชายก็คือพระกับผู้หญิงอยู่ด้วยกันสองต่อสองในห้อง
นั่นแหละครับพอเปิดประตูเข้าไปก็ถามเฮ้ยทำอะไรกันอะแล้วกวักมือเรียกคุณตินักข่าวของเรา
คุณติของเราเดินไปแบบนี้แล้วเจออะไรเจอพระโผล่พวดมาแบบนี้คุณติตกใจไม่รู้จะพูดหลวงพี่หรือหลวงพ่อดี
เรียกทั้งสองเลยค่ะ ก็เลยเรียกทั้งสองแล้วก็บอกว่าเอาเอ๊ะนี่นี่ทำอะไรทำอะไร
ค่ะ พระตอบมาว่าดำบนดำบน คือลิ้นแข็งเปรี้ยกันมาทันที ไม่รู้เหมือนกัน งง สิรถน้ำมนต์
ทำไมต้องเข้าไปในนั้นพระท่านก็บอกว่าโอ้น้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์อย่างเดียว
ยังไม่ทำอะไรแต่ไม่ได้เราต้องตอบคำถามแล้วพระรูปนี้คือใคร
พระนัทพลอยู่สวัสดิ์อายุหกสิบปีเป็นพระลูกวัดวัดใหม่พดุงเขตจังหวัดนนทบุรี
นี่ครับตกใจเมื่อเจอกับกองทัพนักข่าวรวมไปถึงเจอกับหมอปลาด้วยครับ
มากันเยอะเลยนะคะคือเขาทำพิธีอยู่กลางกลางสวนอยู่ในกระท่อมที่จังหวัดนครปฐมนะคะ
คือเรื่องนี้ต้องบอกว่าหญิงสาวที่มาทำพิธีนี่แหละเป็นผู้ร้องเรียน
คุยกับหมอปลาเหมือนกับวางแผนเป็นแผนซ้อนแผนกัน
บอกว่าจะมาทำพิธีอาบน้ำมนต์กับพระ
ครับโอ้โหคุณผู้ชมเนี่ยภาพที่เห็นเนี่ย
ดูพฤติกรรมของเขา มันค่อนข้างจะชัดเจนคือให้ผู้หญิงเขามาถอดเสื้อถอดผ้า ชัดเจนนะ

โอ้โหคุณค่ะสุดท้ายเนี่ยค่ะก็ส่งสัญญาณไปให้คณะหมอปลาบุกเข้ามาช่วยทันเวลาพอดี
เอ้าเนี่ยครับต้องบอกว่าจับได้แบบคาหนังคาเขา
เขาก็พยายามเค้นความจริงว่าทำอะไรนะ
พระพระนัทพลปากแข็งบอกว่าก็ไม่ได้ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไรเลยจริง อาตมา อาตมาทำอะไรไม่ได้หรอก แต่ที่ทำ เยอะแล้วนะ
ทำไมอะ อาตมาแบบไม่พังงาดแล้ว
มันมันไม่มีอะไรแบบนั้นแล้วอัตมาไม่สามารถทำอะไรได้
อัตมาก็ว่าอย่างนั้นแต่อย่างนี้พระรูปนี้ยังชี้หน้าด่าหมอปลาด้วยนะ
ลักษณะแบบไม่พอใจอย่างมากเลยทีเดียวเหมือนบอกว่ามากล่าวหาเขา
แต่หลักฐานมันชัดเอาไปดูช่วงที่เขาปะทะคารมกันครับ
ได้ทำอะไรน้องไหม คือจับด้วยมีมีการล้วงหน้าหน้าอกด้วย ยังไม่ทำเลย นี่ขอให้จับเส้น เส้นอะไรครับ เส้นอยู่ที่หน้าอยู่ที่อยู่ที่นมอะ ที่แขนจับ

คือนางสาวเอค่ะเขาบอกว่ารู้จักกับพระนัทพลมาประมาณสักสี่เดือนแล้ว
คือมีคนแนะนำให้รู้จักเพราะอะไรอยากจะดูดวง
แล้วพระนัทพลดูดวงแม่นเธอก็เลยไปดูดวงด้วยนะคะ
และพระก็ทักว่าผัวน่ะมีเมียน้อยเดี๋ยวจะช่วยนะ
ช่วยเพราะว่าคุณเอเนี่ยเป็นเมียตามกฎหมายแต่ที่ต้องทำคือหมั่นมาอาบน้ำมนต์
แล้วหลังจากนั้นนะครับพระนัทพลเนี่ยก็มีการวีดีโอคอลไปหาบ่อย
วีดีโอคอลไง มันก็จะเห็นภาพรีบกดรับเลย
นี่ไม่รู้เหมือนกันกดรับไม่กดรับแต่นี่เห็นภาพหลักฐานนะนี่
ตอนวีดีโอคอลมาเป็นอย่างนี้เลยนะ แล้วยังไงรู้ไหม โอ้โหชัดเจน
ตอนวีดีโอคอลไปบอกให้ผู้เสียหายเปิดเปิดให้ดูหน้าอก
เอาทำไมอะ ดู ทำไม จะดูไฝ ไฝที่เป็น กาลกินี
บอกให้เปิดดูตรงอวัยวะเพศด้วยอะเขาบอกว่าจะปัดเป่า
ปัดเป่าผ่านวีดีโอคอร์เนี่ยนะ มัน ได้ที่ไหน
บล็อกเบอร์ค่ะแต่ยังไม่จบนะพระเนี่ยคมครูบอกว่าถ้า
ถ้าบล็อกเบอร์นะเดี๋ยวจะเสกควายเข้าท้องโอ้ยตายแล้วงานนี้เธอก็เลยติดต่อหมอปลาให้มาช่วยนี่แหละ
เธอก็กลัวเนอะหมอปลาก็บอกกับเธอว่าให้ซ้อนแผนเลย
ล่อให้พระเนี่ยมารดน้ำมนต์เพื่อจะหาหลักฐานมัดตัว
พร้อมเจ้าคณะอำเภอสามพรานมาตรวจสอบด้วย

แต่อยากจะให้ดูช่วงนั้นช่วงที่แบบเขาไป

จับแบบได้คาหนังคาเขามันมีช่วงหนึ่ง
ยังไง ที่พระเนี่ยก็โมโหด้วยนะ
ตอนนั้นยังไม่โดนจับศึกท้าทายหมอปลาด้วย

บอกว่าเดี่ยวกันไหมเดี่ยวกันไหมกับหมอปลา

บอกว่าถ้าหมอปลาไม่หลับให้จับฉันเข้าคุกเลย

ลักษณะแบบนี้มันไม่ใช่นี่นี่ช่วงเวลานี้แหละครับ

มาดิมาดิหมอปลาดิอย่างนี้อย่างนี้

อันนี้ผมฟังเขามาก็เขาพูดอย่างนี้จริง
คนแหมก็เออก็เล่ากันไปตามข่าวเขามา
แต่เห็นแบบนี้มันก็ไม่สบายอกสบายใจชาวพุทธแหละ
แต่ก็ฝากแหละสำหรับสาว
ที่อยากจะทำพิธีในลักษณะความเชื่อแบบนี้
ยังไงก็ต้องมีคนอื่นบุคคลที่สามไปด้วย
หรือถ้าเห็นแล้วไม่ชอบมาพากลนี่อย่าไปเลยดีกว่า

เอาเรื่องนี้ก็เป็นไปตามคดีนะ
คุณผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งมาดูเรื่องของความเชื่อหน่อยนะคะ
มีกลุ่มคนที่เขาไป ไหว้พระขอพร

ได้สมหวังดังใจแล้วก็ต้องมารำ

ปรากฏว่าขณะที่รำอยู่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นค่ะ

เป็นไงคุณชนะเห็นภาพแล้วมันก็น่าขนลุกเหมือนกัน
แต่แต่ดูตอนที่ยังแบบว่าลำปกติ

ก็เราก็ดูด้วยความแบบจิตศรัทธา

รำสวยอ่อนช้อยงดงามนะคะ
มีนางรำสองคนเขามารำบวงสวง
พญานาคที่วัดเขาจันทร์อำเภอสนามชายเขต
จังหวัดฉะเชิงเซาซึ่งเป็นรอยต่อกับปราจินบุรีนี่แหละ
เขาจัดพิธีนี้ขึ้นมาเพื่อเปิดทรัพย์รับโชค
ก็มีชาวบ้านนุ่งขาวห่มขาวมาร่วมพิธีกันเยอะ
และที่ขาดไม่ได้ก็คือมีนางรำแต่งตัวสวยมารำนี่แหละค่ะ
พูดตรงนะเธอลำสวยนะแต่ละคน

นางรำเนี่ยเกิดอาการแน่นหน้าอก
ยังไงคือแล้วก็มีการพูดว่า
เข้าร่าง นางรำนางหนึ่งบอกว่าอุ้ยไม่ไหวแล้วไม่

พ่อปู่พญานาคมาช่วยฉันที
อยู่เธอก็บอกว่าพ่อปู่ก็มาช่วยจริง

เธอบอกอีกนะว่าเงาร่างผู้หญิงที่เห็นน่าจะเป็นแม่ตะเคียนที่อยู่ในวัด

เนี่ยมีหลายร่างนั่นแหละที่จะมาเข้าร่างเธอ
แต่สุดท้ายเนี่ยพ่อปู่มาช่วยไว้นะ
หลายคนที่เห็นแบบนั้นก็ขนลุกไปตามกันแล้วค่ะ
แต่ไม่ใช่แค่เหตุการณ์นี้นะคะคุณผู้ชม
ระหว่างที่นางรำกำลังรำอยู่นั้นสังเกตที่แสลนเขียวเนี่ยค่ะ
ไม่ใช่ไส้เดือนนะ มันเหมือนไส้เดือนนะ
มันเป็นงูดินคุณชนะ งูดินโผล่ขึ้นมา งูดิน
แล้วก็เลื้อยหนีไปเขาบอกว่ามันเลื้อยไปทางนางรำด้วยอะ

อาจจะเป็นเบอร์โทรศัพท์หรือเปล่า

ปักกันตรงไหนหัวหมูนี่เลย

ก็รออีกก่อนคุณคะ

ก็แปลกดีนะก้านทูบสมัยเนี้ยมันปกติเอา

เวลาเราดูจนแบบว่าจุดจนจนเสร็จเนี่ย

ก็คงจะจบที่หกนี่แหละคุณชนะ เอางี้

เพราะว่าหลายคนก็ชอบดูข่าวนี้
ผมก็ไม่ได้ว่าบางคนไม่ได้ชอบดูข่าวนี้
ใช้วิจารณญาณแล้วก็ร่วมศึกษาไปด้วยกันเนาะ
ค่ะเป็นสีสันของชีวิตล่ะคุณผู้ชม

ท่าทางไม่ค่อยดีไม่ดีหนักมาก
เพราะล้อแตกแล้วก็ขับ
บทขยี้ต่อไปเรื่อยเขาก็เลยไลฟ์สดบันทึกเหตุการณ์นี้เอาไว้ครับ
ขับรถ บดมาได้ประมาณ สี่ห้า กิโลแล้วฮะ อันตรายมากครับ
จอด แล้วหมดมาทำไมควันลุกประกายไฟลุกเต็มเลยเนี่ยแตกหน้าหลังเลยเนี่ย ทั้งหมดเลย รถประกันชั้นไหนเนี่ย ไม่ได้ รถใครไหม
รถลุงมัดอยู่ไหน อยู่บูสี นี่อยู่บุสีเนี่ย นี่เราจะไปตรง รับยางไปด้วย ไปไม่ถึงสิครับ ผมบีบแต่
ลุงไม่ได้ยินเหรอได้ยินได้ยินไม่จอด โอ้โห คุณ

โกโก้ฉลองกรุงสุวรรณบุตรนะครับ

ขณะที่ขับรถตามรถคันนี้นะครับ
สภาพยางมันแตกทั้งล้อหน้าล้อหลังทางฝั่งด้านขวาครับ
ขับไปตรงบนถนนเลี่ยงเมืองสุรินจอมพระ

แล้วสักพักมันเริ่มมีประกายไฟแล้วไง

โอ้โหเรียกได้ว่าบทขยี้ยาวเลยครับ
และในช่วงที่ไลฟ์สดนะคุณชิสา
คนที่เขาถ่ายคลิปเขาก็พยายามบีบแต่ให้รถคันนี้จอดด้วยนะ
แต่ก็ไม่จอดนะไปปีกไกลอะค่ะ

เขาขับมานะคะจนถึงถนนสายสุรินทร์ศรีขอรภูมิเป็นระยะทางประมาณสักห้ากิโลเมตร
และสภาพที่เห็นคุณผู้ชมโอ้โหยางฉีกขาด

เปื่อยยุ่ยปุ๋ยเป็นปุ๋ยไปแล้วค่ะ

เอางี้สุดท้ายครับรถคันนี้ยอมจอด
จอดข้างแล้วก็ผู้ชายคนที่ขับเนี่ยเป็นผู้ชายอายุประมาณสัก หกสิบถึงหกสิบห้า ปี อากาเดิน ลงมาก็สูง อายุแล้ว

คนที่เขาถ่ายคลิปก็ถามว่าเอามาจากไหนลุง
ลุงยังไงเนี่ยลุงก็บอกว่า
ขับกลับมาจากการกินข้าวที่ตะบนท่าสว่าง
โอ้โ ห โอ้ย แล้วระยะทางมันก็ประมาณสักยี่สิบกิโลเมตรได้นะ
พอมาถึงตรงนี้เนี่ยแล้วก็ถามว่าพี่แล้วสรุปทำประกันหรือเปล่าเนี่ย

จำไม่ได้หรอกตอนทำก็ทำอยู่ชั้นล่างนี่แหละ
ไม่ได้หมายความว่าอาคารชั้นบนชั้นล่าง

หมายถึงรับประกันแบบไหนรับประกันทั้งคนที่เกิดอุบัติเหตุเจ้าของรถหรือว่าคู่กรณี
แต่ว่าเห็นแบบนี้ชาวเน็ตเองเขาก็มาคอมเมนต์กันเยอะ
เอาเป็นว่าถ้ารู้ตัวว่ายางแตกหรือว่ายางชำรุดจอดเถอะครับ

นะส่วนเรื่องของเมาไม่ขับอันนี้เราก็ย้ำเตือนด้วย
ถ้าหากว่าร่างกายไม่พร้อมก็หยุดดีกว่านะคะ
ยังอยู่บนท้องถนนเป็นอุบัติเหตุ
เฉียดไปนิดเดียวที่จะเกิดขึ้นกับคนข้ามถนนค่ะ
แม้ว่าเราจะข้ามบนทางมาลายใช่ว่าจะปลอดภัยนะคะ

คุณชนะนิดเดียวเท่านั้นแล้วคุณสังเกตไฟจราจรด้านบน
เขาขึ้นไฟสีแดงคือให้รถหยุดแล้วก็ขึ้นสีเขียวตรงคนข้ามถนน

แต่ปรากฏว่ายังไง นี่คือไฟแดงสำหรับทางม้าลายโดยเฉพาะ
ถูกต้องระบุเลยว่าให้รถหยุดนะแล้วให้คนข้ามได้
คุณผู้หญิงคนนี้เขาก็หยุดเขาก็กดไฟใช่ไหม
พอถึงเวลาสัญญาณที่เขาเดินได้เขาก็เดิน
แต่ปรากฏมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งโอ้โหมาอย่างไวเลยคุณชนะ
อะคลิปดังกล่าวนะครับเป็นภาพจากกล้องหน้ารถของผู้ที่นำมาโพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก นะครับ
โอ้โหแล้วเขามีข้อความเอาไว้ด้วยนะบอกว่า
ขนาดมีไฟแดง ยังซัดแบบไม่ลืมหูลมตาเลยนะ
โอ้โหต้องเซ็นเซอร์กันถึงสองครั้ง
เอางี้ละกันนะครับผู้ที่เห็นเหตุการณ์ก็ต้องร้องอุทานด้วยความตกใจแล้วครับ

ยุคนี้สมัยนี้ตอนนี้เขายิ่งมีข่าวโด่งดังอยู่
ใช่ที่เกี่ยวกับเรื่องของการชนคนที่ข้ามถนน
ถูกต้องครับแล้วเนี่ยยังมีเหตุการณ์อย่างนี้ให้ได้เห็นต่อเรื่อยมาอีกนะครับ
เพราะฉะนั้นร่วมกันครับรณรงค์นะครับในช่วงนี้นะครับ
ถ้าเห็นทางม้าลายชะลอก่อนเลย
ไม่ต้องคิดอะไรมากว่าจะมีคนข้ามหรือไม่มีคนข้าม
เพราะส่วนใหญ่ทางมาลัยมันจะอยู่ในเขตชุมชนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็ขับรถอย่าเร็วเกินไป
ถูกต้องครับร่วมกันนะครับสร้างจิตสำนึกที่ดีครับ
ขอบคุณคลิปนี้จากเฟซบุ๊คเฮียขับรถด้วยนะคะ
ครับที่จังหวัดสกลนครนะครับคุณผู้ชมครับ
คุณพ่อเนี่ยร่ำไห้เลยเขาบอกว่าเขามีเรื่องกับคนใหญ่คนโตในพื้นที่
บอกว่าเป็นลูกเป็นลูกของผู้ใหญ่บ้าน
โอ้โหตีกันนัวตีกันยับเลยครับ
โอ้โหชุนละมุน

วุ่นวายใครเป็นใครค่อยฟังแล้วกันคุณผู้ชม

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหินเหิบหมู่หก
หมู่ขออภัยโอ๊ย

บ้านหินเหิบหมู่หก

อำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนครนะคะเป็นเหตุการณ์ที่ลูกชายผู้ใหญ่บ้านแห่งนี้
กำลังทำร้ายร่างกายคนในหมู่บ้าน แล้วเขากำลังจัดทำงานบุญนะคะ อืม
จัดขึ้นช่วงเย็นวันที่สิบหกมกราคมที่ผ่านมา
จากงานบุญกลายเป็นงานที่แบบ ทะเลาะกันอะ
คุณผู้ชมครับนายวินัยหุยทาอายุห้าสิบสองปีผู้เสียหายเนี่ย
คนนี้คนนี้เขาเล่าให้เราฟังว่าที่ต้องไปถ่ายนะมันเกิดเหตุทะเลาะกัน
ช่วงที่ชาวบ้านเขากำลังทำรถแห่กันอยู่นะ
เขาก็เต้นลำสนุกสนานในงานบุญของเขา
แต่นายบอมลูกชายของผู้ใหญ่บ้านมีอาการมืนเมาก็ดื่มสุรามา
แล้วไปชกต่อยกับลูกบ้านคนหนึ่งตัวเขานายวินัยเนี่ยก็เข้าไปห้ามนะ
แต่อย่างนี้บอมมีเรื่องบีมเจ็บด้วย

ค่ะบีมเป็นน้องชายของนายบอม
เอาละสองคนแล้วนะบอมกับบีม
โอ้โหก็สุดท้ายเปิดฉากชุลมุนแบบนี้

โอ้โหเขาบอกว่าไปใช้ไม้ตีแขนของนายวินัย
โทรศัพท์เนี่ยหลุดจากมือเพราะเขากำลังถ่ายคลิปเหตุการณ์ที่วุ่นวายอยู่
เออ แล้วนายบีมก็ไปแย่งโทรศัพท์ของนายวินัยมาด้วย

จากนั้นก็เลิกราแยกย้ายกันไป
แต่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงล่ะค่ะคุณผู้ชม
ทั้งนายบีมและนายบอมกลับมา
ถือมีดตรงไปสู้กับนายปริยพงศ์
ซึ่งเป็นลูกชายของคุณวินัยนั่นแหละ
โอ้โหยื้อยุดฉุดกระชากันแบบนั้น
จนทำให้ลูกชายของพี่วินัยเนี่ยบาดเจ็บที่คอและแขน

นายบอมลูกชายผู้ใหญ่บ้านก็ไปแย่งมีดเล่มเดียวกันเนี่ย

นายสุวรรณเนี่ยก็เป็นลูกชายอีกคนของพี่วินัย
ก็กลายเป็นว่าลูกชายของพี่วินัยสองคนบาดเจ็บนะ

ทีนี้นายภัยบูลสมุนผู้ใหญ่บ้านเขาว่าอย่างนั้นนะ
ก็ใช้ปืนมาจี้คอนายสุวรรณอีกทีนึง
โอ้โหคือมันเหตุการณ์วุ่นวายจริง

นางบุญจันทร์พุยทาภรรยาของนายวินัยผู้เสียหายนั่นแหละ
ก็บอกว่าโอ๊ยมีอยู่ช่วงนึงมีคนจะมาฟันก็คือนายบอม

เธอเลยยกมือขึ้นรับมีดแทน
โอ้โหโดนมีดฟันเขาที่นิ้วกลางด้านขวาเย็บไปสี่เข็ม
ตอนนี้เขาไปแจ้งความไว้ที่สภวานอนนิวาสแล้วนะ ใช่ซึ่งนายวินัยเนี่ยก็ถึงขั้นร้องไห้เลยนะครับคือแบบว่าเขากดดันแล้วเขาก็รู้สึกเสียใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
รู้สึกว่ากลัวที่จะต้องทำคดีนี้สู้กับคนที่มีอิทธิพลในพื้นที่

ก็เลยไปร้องศูนย์นำรงธรรมจังหวัดสกลนครนะคุณชนะ

ว่าเขาเนี่ยก็เป็นคนธรรมดาเงินก็ไม่ค่อยจะมีไอ้คัน

ทนายมาสู้เขาก็ไม่มีเงินสู้ แล้วเขาก็กลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเขาเลยตัดสินใจมาร้องขอความเป็นธรรมจากสื่อมวลชน ค่ะ ถูกต้องซึ่งทางเจ้าหน้าที่เองเขาก็รับปากนะว่าจะดูแลเรื่องนี้ให้อย่างเต็มที่นะคะ
เปลี่ยนบรรยากาศไปดูเรื่องของกินเปรี้ยวแซ่บหน่อย

มะม่วงน้ำปลาหวานแบบนี้คุณชนะ

แต่คุณค่ะถ้าไปสั่งคุณต้องดูให้ดีเดี๋ยวเจอของแถมแบบนี้กินไม่ลงค่ะ
จริงหรือเปล่ามันจริงหรือเปล่า
ที่เห็นน่ะจริงหรือเปล่า มันคืออะไร มันคือขนอะไรคะคุณชนะ มันขยุกขยุย อะไรอะ
แล้วมาเส้นเดียวเดียว เอาจริงนะจะบอกแบบนี้นะสมมุติว่าไม่เห็นนะ โอ้โห
จิ้มไปแล้วนะเอาเข้าปากเคี้ยวไป มันจะเป็นยังไง
เคี้ยวก็อร่อยแต่สุดท้ายต้องยังไงรู้ไหม
ต้องคายออกเออต้องคายออกก็ต้องถุยไง
เคี้ยวเส้นผมหรือว่าลักษณะของเส้นขนแบบนี้ไม่ได้ มันจะติดอยู่แถวปลายปากอะ
มันคือแบบผอืดผอมแน่นอนคุณชนะคะแต่ว่าเนี่ยยังโชคดีที่เขายังไม่ได้กินเข้าไปเขาเห็นก่อน
โอ้โห แต่เห็นแบบนี้แล้วมันมันโอ้โหมัน
หรอกนะว่าจะเอามาประจานหรือว่ามาทำลายชื่อเสียงของร้านที่เขาซื้อ

ใช่เขาอยากจะเตือนภัยกันนะครับเวลาซื้อมาแล้วเนี่ยบางทีก็ต้องดูด้วยนะ
ว่าเออเขาทำสะอาดจริงหรือไม่หรือมันมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในอาหารที่เราซื้อมาหรือเปล่า
ค่ะก็แค่นั้นแหละนะผู้บริโภคก็ดูแลให้ดีส่วนคนขายก็ดูแลสุขอนามัยความสะอาด
ให้ผู้บริโภคด้วยนะเดี๋ยวเกิดเป็นทงส่งทงเสียขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวอีกนะ จริง
เรื่องนี้กันบ้างนะครับเขาบอกว่าโอ้โหเป็นอุทาหรณ์ของคนที่ขับรถนะครับ
เพราะว่าบางทีเจอกับรถที่บรรทุกบางสิ่งบางอย่างแล้วสิ่งของที่บรรทุกมามันล่วงหล่นกลางถนนครับ
โอ้โหมาอย่างไวคุณผู้ชมค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายหนึ่งนะคะ
ในขณะที่รถของเจ้าของคลิปกำลังขับขับอยู่จู่เนี่ยค่ะ
มีท่อนไม้ท่อนใหญ่หล่นมาจากรถบรรทุก ทำให้คนขับเนี่ยเขาพยายามหักหลบนะ
แต่ก็แบบมันกระทันหันมากจริง นี่ดูดิมาแบบโอ้โห มาแบบมันหลบไม่ทันจริง
จริงแต่เหตุการณ์นี้ก็ไม่มีใครได้รับอันตรายอะนะคะคุณ ครับ
เอางี้ละกันก็อยากจะวอนขอนะครับสำหรับรถบรรทุก
ผมเชื่อว่าหลายหลายคันทำถูกกฎหมายแหละแต่ถ้าบางคันทำไม่ดีแล้วนะ
ก็ต้องมาฝากเตือนกันนะครับเพราะว่าเรื่องของการบรรทุก
ไม่ว่าจะเป็นไม้ หินดินหรือสิ่งของต่างที่มันอาจจะตกหล่นบนพื้นถนนได้เนี่ย
ต้องมีผ้ายางคลุมให้ดีนะ อันนี้ทำให้ถูก
ป้องกันนะไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้กับใครจริงครับ
เล่าถึงเรื่องราวต่างมาก็หายใจหายคอไม่ค่อยสะดวกเลย
ลาค่ะเราจะลากันไปด้วยภาพน้องช้างน่ารักค่ะ
ติดตามด้วยนะครับรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐ

สวัสดีค่ะ